ในข่าวเช้าหัวเขียวมีแน่นอน

ก็เป็นไปอย่างเข้มข้นตลอดทั้งวัน
เพราะว่าหลังจากที่มีการขอคืนพื้นที่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ
ช่วงสายทางตำรวจมีคำสั่งนี้ออกมา
ย้ายสามนายพลให้พ้นจากตำแหน่งทันทีเพราะว่า
ไม่สามารถควบคุมดูแลการชุมนุมที่มากีดขวางเส้นทางได้นะครับ
เอาละครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงนามในคำสั่งโยกย้ายหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าขอคืน
พื้นที่การชุมนุมบริเวณธรรมเนียบรัฐบาลได้ไม่นาน

พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม

พลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์ผู้บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
และพลตำรวจตรีปราศัยจิตสนทิผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ซึ่งควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณพื้นที่การชุมนุม
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไป
โดยให้ตำรวจทั้งสามนายขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
โดยรายงานข่าวแจ้งว่าสาเหตุที่มีคำสั่งนี้ออกมา
เนื่องจากการปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมปิดเส้นทางเสด็จนะครับ
อีกเหตุการณ์นะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่นะครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วเนี่ยเป็นที่เรียบร้อย
ตำรวจอีกชุดก็เข้าจับกลุ่มแก่นำคนสำคัญไปทันที
คนแรกที่ถูกจับคือนายพระฤทธิชิวารักษ์
หรือว่าเพนกวินถูกตำรวจตามจับได้บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับ
ขณะที่กำลังจะเดินออกจากพื้นที่การชุมนุม
หลังจากนั้นประมาณตีห้าตำรวจได้นำหมายจับ

ที่บริเวณหน้าเวทีปราศัยเพื่อจับกลุ่มตัว
เป็นหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ในคดีเก่าครับ
ตำรวจคุมตัวทนายอานนท์ขึ้นรถตู้
แล้วก็ส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่ดำเนินคดีครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจบุกจับกลุ่มนางสาวปนัสยา
สิทธิจิระวัฒนากุลหรือว่ารุ้ง

หลังจากเธอไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก
เป็นแถลงการของคณะราษฎร สองพัน
ต่อประเด็นการสลายการชุมนุม
โดยตำรวจได้บุกไปถึงโรงแรมย่านถนนข้าวสาร

แต่นางสาวรุ้งนั้นเธออารยะขัดขืนครับ
นั่งลงนอนลงแล้วก็ฉีกหมายจับต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยการฉีกหมาย เดี๋ยวยังไง เชิญไปกับเจ้าหน้าที่เนาะ แต่งตัวให้เรียบร้อย ครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตของมา น้องแต่งตัว แต่งตัวให้เรียบร้อย มีผู้ติดตามไปได้ไหมคะ ได้น้อง ได้ครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ฉีก เดี๋ยวก็ต้องปริ้นใหม่ ไม่ต้องปริ้นใหม่ไม่ต้องฉีกหรอก เรามีบัตรมีอะไรไหม ก็ทำอย่างนี้เดียวให้น้องก็ฉีกก็ฉีกไปไม่เป็นไร นะครับก็อย่าใช้อารมณ์กันนะ
อืมพี่ก็ทำตามหน้าที่
เดี๋ยวมีข้าวของมีอะไรไหมใครจะไปกับเพื่อนก็ได้นะ
คือถ้าเกิดว่าดูลักษณะพฤติกรรมของคุณรุ้งเนี่ย
ก็คือดื้อแพ่งกับเจ้าหน้าที่
ทีนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการเจรจาค่อนข้างนาน
เพราะคุณรุ้งใช้มาตรการอารยะขัดขืน
ไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดีนะคะ
ตั้งแต่ไม่ยอมเดินลงมาจากห้องพัก

ยกใส่รถเข็นวิวแชร์แล้วให้เจ้าหน้าที่เข็นลงมา
พอมาถึงข้างล่างค่ะก็ไม่ยอมขึ้นไปบนรถอีก

ตัวลงนอนเลยนะคะไปนอนกับพื้นนอนนิ่ง
ไม่ขัดขืนแต่ก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาตัวขึ้นไปนะคะนอนแบบนี้สักพักใหญ่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ต้องอุ้มเลยค่ะอุ้มขึ้นรถอย่างทุลักทุเลนะคะ
เอาตัวไปได้ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนนี่ชูสามนิ้วแบบนี้นะคะ
ตะโกนไล่รถของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ตะโกนคำว่าพระเด็จการจงพินาศประชาราชจงเจริญ

รุ้งไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่มีการควบคุมตัวแกนนำ

ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ
ต่อมาค่ะหัวหน้าพักก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ก็ได้เดินทางไปติดต่อขอประกันตัวแก่นำที่ถูกจับกลุ่ม
โดยมีการเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ด้วย
หลังจากที่เข้าไปเยี่ยมแก่นนำแล้ว
คุณพิธาออกมาเปิดเผยบอกว่าแกนนำทุกคนปลอดภัยดี
โดยในจำนวนกลุ่มที่ถูกจับนอกจากบรรดาแกนนำแล้ว
ยังมีผู้ชุมนุมอีกสิบแปดคนที่เป็นน้องนิสิตนักศึกษา
แต่ที่น่าเศร้าคุณรู้ไหมว่าสิบแปดคนที่เป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ย
คุณพิทาบอกว่าผู้ปกครองน้องยังไม่รู้เลย
ว่าน้องสิบแปดคนเนี่ยถูกคุมตัวมาที่ตชดภาคหนึ่งอะค่ะ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมแกนนำคนสำคัญสามคน
ก็คือรุ้งแพนกวิ้นนัชนนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแพนกวิ้น
ได้ถูกควบคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามข้อหาคดีเก่า
คดีเก่าก็คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
ในฐานฐานะยุโยงปลุกปั่นตอนนั้นนะคะ
โดยมีทีมทนายความแล้วก็ตัวแทนสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยติดตามไปด้วย
แต่ท้ายที่สุดแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะ
ถูกต้องนะฮะพอไปที่ศาลแล้วสุดท้ายแล้วสารธัญบุรีเอง
ก็ไม่ให้ประกันตัวแกนนำของคณะราษฎรหกสามทั้งสามคนนะครับ
บอกว่ามีการกระทำความผิดแบบนี้แล้วหลายครั้งด้วยกันนะฮะ
ลักษณะก่อความที่ไม่เรียบร้อยในบ้านเมือง
อัตราโทษก็สูงขณะที่ทนายความเอง
ก็เดี๋ยวจะยื่นประกันตัวอีกครั้งในเช้าวันนี้แหละครับ
ภาพที่เห็นตำรวจคุมตัวเพนกวินพาริชชิวารักษ์รุ้ง
ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลแล้วก็นัชนนภัยโรธ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีปฐุมธานี
ก็มีทีมทนายความตัวแทนสสพักร่วมฝ่ายค้านไปคอยใช้

สั่งไม่ให้ประกันตัวเพราะเห็นว่าผู้กระทำผิด
ผู้ต้องหากระทำผิดหลายครั้ง
ลักษณะก่อความไม่เรียบร้อยในบ้านเมือง
อัตราโทษสูงหลายข้อหานะฮะ
เช่นเดียวกันกับนายอานนท์นำพานายประสิทธิ์คุระธามโรธ
แก่นำผู้ชุมนุมที่ไปทำเนียบนะฮะถูกส่งตัวไปที่เรือนจำกลางเชียงใหม่แล้ว
ศาลเองก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยเหตุผลเดียวกันกับแกนนำคนอื่นนะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนที่ไปปักหลักกระจายตัวอยู่รอบเนี่ยไม่พอใจ
มีการตะโกนโหร้องนะลุกคืบเข้าไปในพื้นที่กั้นต่างเพื่อขอเจรจา
แล้วก็เรียกร้องว่าออกมาชี้แจงกรณีที่สารไม่ให้ประกันตัวแก่นำต่าง
ระหว่างนั้นเนี่ยมีบุคคลหนึ่งแสดงตัวว่าเป็นพี่ชายของนายอานนท์นะฮะ
เดินทางไปพูดคุยกันกับมวลชนที่เข้าไป
ขอให้สลายตัวก่อนนะจากศาลที่เชียงใหม่เนี่ยเพื่อเดินทางไปรวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แทน นะ ครับ
เพื่อให้การดำเนินคดีราบรื่น
สุดท้ายพอพี่ชายของอานนท์ไปกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยอมสลายตัวไปตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง
ของเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น